ไปที่จังหวัดสระบุรีหน่อยกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมหนุ่มโรงงานอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ชวนเพื่อนไปงมหอยที่คลองชลประธานปรากฏว่าก็ไปงมกันสักพักหนึ่งค่ะ
เท้าไปเหยียบโดนอะไรแข็งๆตอนแรกว่าคิดว่าหอยหรือเปล่า แต่พอเขี่ยเขี่ยด้วยเท้าดูครับ
น้ำหนักมันมากกว่าหอยมันไม่น่าจะใช่หอยก็เลยงมไปเก็บขึ้นมา
แล้วลักษณะเปื้อนโคนตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
แล้วโยนไปให้เพื่อนที่ริมตลิ่งเพื่อนดูโอ้โหแตกกระเจิงทั้งวงเลยค่ะ

ทำลายระเบิดคว่างชนิดสังหารหลังจากที่ได้รับแจ้ง
คนที่ไปแจ้งเนี่ยก็คือนายภูนทรัพย์ทองโคตรอายุยี่สิบเจ็ดปี
ชัยนาฏป่าศักดิ์ตำบลบ้านกลับ
อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีตรงจุดนี้แหละค่ะ
คุณภูนทรัพย์เล่าต่อนะคะบอกว่าตัวผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ในเขตอำเภอน้องโดนวันเกิดเหตุเป็นวันหยุดซะด้วย
ก็เลยชวนเพื่อนมางมหาหาหอยในคลองชลประธาน
ขณะที่กำลังงมหาหอยอยู่นั้นก็เท้าไปเหยียบก้อนอะไรสักอย่าง
แต่มันมีน้ำหนักนะมันไม่น่าจะใช่หอยก็เลยงมเก็บขึ้นมาดู
ตอนนั้นยังไม่ทราบนะตอนที่ระเบิดมันอยู่ในมือแล้วนะ
ยังไม่ทราบเลยว่ามันคือระเบิดเพราะมันถูกเคลือบด้วยโครนไง
ทีนี้คุณภูนทรัพย์แกก็เลยคว่างขึ้นมาให้เพื่อนดูที่ริมตลิ่ง

คว่างซะด้วยโอ้พอเพื่อนเห็นนะคะเอาล่ะเอาโครนออกซิเป็นอะไร
ถ้าเกิดว่าใครพบเจอวัตถุระเบิดแบบนี้ ห้ามเลยห้ามไปจับไปแตะไปต้องมัน
หรือห้ามนำมาเล่นและที่สำคัญอย่าปลาด้วยใช่อย่าโยน
อย่าโยนนะคะเคราะห์ดีมากครั้งนี้ที่ไม่เกิดระเบิด
ถ้าเกิดนี่โอ้โหดูไม่จืดแล้วใช่ค่ะ ครับ
ระยะทำลายก็สิบถึงยี่สิบเมตร อันนี้ใช้งานได้ใช่ไหมครับ
ใช้งานได้ยังสมบูรณ์อยู่ค่ะแต่ว่าเป็นระเบิดที่เก่าเก่าเก่าแล้ว
ถ้าเก็บไว้มันอันตราย จึงทำลายดีกว่าอย่างเงี้ย แล้วเห็นคนเจอบอกเขาโยนเล่นไม่เป็นไรอะครับ ก็ ถ้า ถ้ามันระเบิดขึ้นมันก็อันตรายตอนนี้มันยังไม่ไม่ระเบิด เห็นไหมนี่ขนาดว่า
นะคุณขนาดว่าเก่ายังระเบิดตู้มให้เราได้เห็นแบบนี้นะคะ ใช่แล้วคลองคลองชัย สิบถึงยี่สิบเมตรนะ
นาฏป่าศักดิ์ตรงนี้เนี่ยที่คุณภูนทรัพย์แกไปเจอเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก่อนหน้านี้คนไป
ว่าไปงมหอยเนี่ยท่านก็ต้องระวังด้วยนะถ้าไปเจอวัตถุคล้ายๆกับระเบิดอย่างเงี้ยเอาให้ชัวร์อย่าไปใกล้